ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุ
เรื่องของอุทหรณ์สำหรับรถที่จะกำลังจะขับออกจากซอย

ติดตามกันเลยในช่วง ตลอด พา แปด ตลอดพา แปด
โอ้โหเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้สามคันเลยนะครับ

ก็มีอุทาหรณ์ที่ต้องฝากเตือนใจกันอย่างน้อยก็สองข้อล่ะ

มองซ้ายมองขวาต้องมองให้ดีและมั่นใจก่อนถึงจะออกไปได้
อย่างที่สองก็คือเรื่องของความเร็วนะฮะใน
การขับกันในบริเวณพื้นที่ที่เป็นถนนชุมชน
คือถ้ามันเป็นสองเลนที่วิ่งสวนกันแบบนี้
ยังไงซะต้องบอกตัวเองเลยนะว่าต้องขับช้า
มันคือเขตถนนชุมชนนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกดูกันไปแบบนี้

เหตุมันเกิดอยู่ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
บนถนนวัดโขดหินเขาไผ่ในตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
คือเจ้าของบ้านที่เขาอยู่ระแวกนี้
เขามีกล้องวงจรปิดและบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ได้
เรียกว่าชัดเจนเลยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันบ้าง
ผมว่านี่เป็นหลักฐานชั้นดีเลยแหละที่จะได้ไปพิสูจน์
ทราบกันว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
ทำการบอกว่าใครผิดใครถูกนะมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
คุณตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปว่ากันต่อ
เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายแต่มาให้ดูเพื่อไม่อยากให้มันเกิดจริง